ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
จันทบุรีนะช่วงค่ำเมื่อคืนวันก่อน
ผู้ชายคนหนึ่งวิ่งแก้ผ้า
แบบเนื้อตัวนี้ล่อนจ้อนหมดเลย
ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบอกผมถูกไล่ตีมา
อีกสักแป๊บเดียวเนี่ยมีคนเขาวิ่งไล่ตามมา
นี่ไปข่มขืนเนี่ยจะข่มขืนแม่ผมเนี่ย
ผมวิ่งไล่ตามมาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะสุดท้ายนี่เขาตามมากันเต็มเลย
แล้วนี่ยืนแก้ผ้าทั้งตัวเลยนะแบบไม่มีอะไรเลยเสื้อพ่งเสื้อผ้า
นี่ฮะในพื้นที่ตะบนพระพลามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
บ้านพักหลังนี้สามทุ่มเมื่อคืนวันก่อน
นะคุณอุ๋ยนี่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของคลิป

บอกตอนนั้นนั่งอยู่หน้าบ้านคุณอุ๋ยนี่ผู้หญิงนะโอ้โหแล้วแก้ผ้ามาด้วย
บอกนั่งอยู่หน้าบ้านอยู่ผู้ชายคนนี้วิ่งแก้ผ้าวิ่งมาหาดูท่าทางเมาหน่อย
แล้วบอกช่วยด้วยฮะผมโดนไล่ตีมา พยายามจะมาเข้าบ้านเขาให้ได้เลย
แต่เจ้าของบ้านเขาไม่ให้เข้าสักพักเดียวฮะมีวัยรุ่นวิ่งตามกันมาอีกสองสามคน
เพราะตอนแรกเจ้าของบ้านบอกไล่ตีมางั้นพี่ไปแจ้งตำรวจเลย
แป๊บเดียวนี่ฮะเด็กวัยรุ่นวิ่งกันมาสองสามคน
บอกไม่ได้ไล่ตีอะไรเลยจะไปข่มขืนแม่ผม
แล้วผมก็ไล่กันมาเนี่ยเพราะมันวิ่งหนีมา
นี่ฮะ คือน้องที่เป็นลูกของหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าแม่เนี่ยจะถูกข่มขืน เขาออกไปนอกบ้าน
กลับเข้ามาเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยแบบแก้ผ้าหมดแล้วแบบขึ้นคล่อมจะข่มขืนแม่เขาแล้วเขาก็กระชากออกมาแล้ววิ่งไล่มาถึงบ้านนี้
สุดท้ายตำรวจเอาตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ